มีกลุ่มแฟนคลับทักมาบอกพี่หนุ่มเองเลยบอก

แบบว่าหลอกให้ทำเงินหลอกเอาเงินทำบุญด้วย พอรู้แบบนี้นะคะพี่หนุ่มสอนรามนะคะไม่รอช้าค่ะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะคะเข้าร้องทุกข์แจ้งความทันทีค่ะพร้อมนำภาพไอจีปลอมเนี่ยมาโพสต์แจ้ง ว้ายไม่ดีเลย
แฟนคลับค่ะ ซึ่งปรากฏว่าใต้คอมเมนต์เนี่ยค่ะ อันนี้คืออันที่ปลอมนะคะ ที่เขาสร้าง ขึ้นมาใหม่ค่ะ ปรากฏว่าใต้คอมเมนต์คุณผู้ชม อา ค่ะ
แฟนคลับทุกคนบอกว่าเนี่ยเจอเมื่อเช้าเลยค่ะพี่เนี่ย
เขาเพิ่งทักมาหาหนูคือทักหาทุกคน
ตลอดทุกคนเลยนะคะตลอดทั้งวันด้วย

โดยพี่หนุ่มเปิดใจให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ยืนยันว่าไอจีหนุ่มสอนรามมีอันเดียวค่ะ

คือสอนราม underscore เทพพิทักษ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
แล้วก็มีผู้ติดตามเนี่ยค่ะนี่ค่ะที่ติ๊กถูกเนี่ยค่ะ

ใช่เก้าแสนนะคะเก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันคนนั่นเองนะคะ
แล้วก็ไม่เคยทักแชทไปคุยเรื่องเงินกับใครค่ะ
โดยพี่หนุ่มนะคะยังฝากเตือนไปถึงแฟนคลับทุกคนนะคะว่า
หากมีคนอ้างว่าเป็นดาราหรืออ้างว่ารู้จักดาราคนนั้น
แล้วทักแชทไปหาปฏิเสธทันทีเลย
ไม่ต้องคุยนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพเหล่านี้ค่ะ
ซึ่งล่าสุดไอจีปลอมอันนี้ค่ะหายไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ส่งรายละเอียดมาทักมาว่า

แจ๊คที่มันที่มันสำคัญมันคือตอนนี้คือว่า
เขาไปกดติดตามแฟนคลับพี่

ตอนนี้มันเริ่มมาในรูปแบบนี้แล้วอะฮะ
บางทีมันก็จะเป็นเรื่องของการอ้าง

ร่วมเงินบริจาคนู่นบริจาคนี่ อะไรอย่างนี้นะฮะ นะคะก็ต้องฝากเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ก็มิจฉาชีพ

พี่หนุ่มสอนรามไม่ทักยืมเงินใคร ไม่ทักชวนใครทำบุญนะคะ ค่ะ ค่ะเออคุณผู้ชมนะเป็นห่วงจริง ๆ ก็ดูดีๆนิดนึงนะคะ เช็คข้อมูลก่อนแล้วกันเนาะ คุณผู้ชมมาที่ อืม